นักโทษชายนะครับที่ หลบหนีออกจากเรือนจำนะที่เพชรบูรณ์
ปกติก็ต้องโอ้โหมีวิธีการใช่ไหมแหกห้องคุมขังบ้างละ
หลบหนีระหว่างคุมตัวไปที่ต่างบ้างละ
แต่นักโทษชายคนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะฮะนักโทษชายฮะ

ถือฟงถือแฟ้มใส่หมวกใส่แมส
เดินออกหน้าประตูเรือนจำไปเลย
นี่ครับ อืม โอ้โห
ตอนเห็นภาพจากล้องวงจรปิดกันนี่แบบอะไรกันนี่
อะไรจะเนียนได้ขนาดนี้ตีเนียนได้ขนาดนี้
ชุดเสื้อพ่งเสื้อผ้าไปเอามาจากไหน
นั่นฮะออกไปข้างหน้านะฮะหน้าเรือนจำนั่นครับ
ตามจับได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นถึงหนีไปได้ขนาดนี้นะฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับนักโทษชายคนหนึ่ง
สวมชุดผู้คุมเรือนจำ นะใส่หมวกมีแว่นกันแดด
หน้ากากอนามัยในมือถือแฟ้มเห็นไหมฮะ
ยังไงก็ใครเห็นก็โอ้โหเจ้าหน้าที่เรือนจำชัด นี่ครับ อืม
แล้วก็เดินไปเลยนะฮะก้มหน้าก้มตาทีแรกทำท่าเหมือนว่า
จะเดินมาทางขวาของกล้องวงจรปิดนะครับสุดท้ายหยุดชะงัก
แล้วก็ก้มหน้าเดินออกทางประตูด้านหน้าเรือนจำเลยดีกว่า
ประตูนี้เปิดอยู่นะครับออกไปเลยฮะจากการตรวจสอบนะครับ
พบว่าเหตุการณ์นี้นะครับก็คือที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทุกผู้ชมครับตรงนี้ฮะอยู่ที่ถนนพระพุทธบาท
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปนี่เป็นนักโทษ
คดีลักทรัพย์นะฮะ เขาชื่อนายวุฒิชัยนามสกุล เตชสิทธนวัฒน์
ชื่อเล่นชื่อโจ้นี่ถูกจับเมื่อสองกรกฎาคมปีหกสามที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ในคดีรักทรัพย์นะครับ แล้วก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ตอนที่ก่อเหตุก็คือแอบหนีออกมานะครับจากห้องคุมตัวนะครับ
แล้วไปขโมยชุดเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่เรือนจำนะ
เครื่องแบบชุดนี้เนี่ยเป็นของนายกิติพลพิมพ์มุกนะฮะ
เอาไปหมดเลยนะครับทั้งชุดเลยนะฮะสวมใส่เสร็จแล้วก็หลบหนีออกไป
เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับหลังจากที่รู้เรื่องว่าโอ้โหไปขนาดนี้นะครับ
ก็แจ้งไปยังตำรวจสพเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ
ให้สกัดจับนายคนนี้นะฮะก็กระจายกำลังไปตามสถานที่ต่างนะครับ
คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยท่านจะเห็นว่าเห็นไหมฮะตรงจุดนี้นะฮะ
พอนายวุฒิชัยเนี่ยนักโทษชายคนนี้ออกมาที่หน้าเรือนจำแล้วนะครับ
ในชุดของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปยืนยืนอยู่แถวตรงเนี้ย
นี่คือไปว่าจ้างรถสามล้อเครื่องนะครับแล้วก็ให้ขับไปส่งที่บ้านพัก
อยู่หลังห้างสรรพสินค้าแถวนั้นห่างจากเรือนจำประมาณห้ากิโลเมตร
คือรถสำล้อเขาก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเขาก็คิดว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการนะฮะ
พอไปถึงบ้านแล้วนะครับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่แกะรอยครับแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนายวุฒิชัยนะครับ
นักโทษชายคนนี้แล้วพบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันวนเวียนวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี่แหละ จนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ที่บ้านหลังนี้ นี่คือบ้านร้างนะฮะอยู่ใกล้กับไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ
ตอนที่ไปควบคุมตัวได้เนี่ยเหลือกางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียว
ส่วนนี้คือจักรยานยนต์ที่เขาขี่หนีมานี่ฮะอยู่ในบ้าน
ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ
ทีนี้ออกมาได้ยังไงนะครับนายวุฒิชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ในเรือนจำนี่แหละ ในห้องคุมตัวนักโทษนะครับ
อาศัยจังหวะผู้คุมเรือนจำเผลอย่องเข้าไปในห้องพัก
แล้วขโมยชุดเครื่องแบบของผู้คุมมาใส่ ถือแฟ้มด้วย อ่า
แฟ้มเอกสารด้วยเพื่อเอาให้เนียนเข้าไปอีกนะครับอย่างนี้เลย
คือดูเผินคือไม่รู้เลยอะ ถูกต้อง กะว่าชุดอย่างเดียวไม่พอ
แฟ้มมาด้วยนะครับ แล้วเดินออกไปประตูด้านหน้านะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าประตูยังคิดว่าเป็นผู้คุมด้วยกันอะ ค่ะ
เขาก็ให้ผ่านไป จากนั้นไปจ้างรถสำล้อให้ไปส่งที่บ้าน
แล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกทีนึงนะฮะแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือ
เอาเงินสดของคนที่บ้านมาด้วยแล้วก็เอาจักรยานยนต์แล้วก็ขี่มานะ
หลบหนีวนเวียนมาอยู่ในเขตอำเภอเมืองนี่แหละนะครับมาเจอบ้านร้าง
หลังนี้นะครับก็มาอยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่แกะรอยจากโทรศัพท์มือถือ
พบว่ามันมีสัญญาณอยู่แถวนี้มือถือของคนในบ้านของนายวุฒิชัย
ที่ไปเอามือถือมาเนี่ยนะครับ พอเข้ามาถึงก็เจอจริงนะฮะ
นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวอยู่อย่างนี้รถจักรยานยนต์นี่ก็เอาผ้าคลุมไว้นะ
แอบเอาไว้ที่ดงต้นข้าวโพด ถามว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
นายวุฒิชัยบอกว่ากะว่าจะรอเวลากลางคืนคุณเขียนมาสอน
ค่ะ คือถ้ายังไม่เจอนะเมื่อกลางวันเนี่ยนะที่ไล่ตามไปนี่นะ
เนี่ยรอเวลาประมาณอย่างนี้ ที่เราอยู่กันตรงเนี้ย
ป่านี้ไปแล้ว ออกจากบ้านล้างหลังนี้แล้ว
ถามว่าจะไปไหนตั้งใจจะขี่จักรยานยนต์ไปนู่นเลย
หลบหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้านเลย ค่ะ แว่นโรงงานครับ โรงงาน โรงงานในนั้นเหรอ ครับ เชื่อมเหล็กหรือไง อ๋อหมายความว่าโรงงานในในเรือนจำ ครับ ขอบคุณครับ ทำไมคิดถึงจะหนีอะครับทำไมถึงจะหนี
คนขับรถสามล้อเครื่องที่หน้าเรือนจำนะครับ
คันที่นายวุฒิชัยคนนี้นะ นี่ฮะ คันนี้แหละครับ
ที่เขาออกมาแล้วเขาก็โบกแล้วก็จ้างไปให้ไปส่งที่บ้าน
ห่างจากเรือนจำประมาณห้ากิโลเมตรเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีผู้คุมเดินออกมาจากเรือนจำ
แล้วก็ว่าจ้างให้ไปส่งที่บ้านหน่อยบอกอยู่หลังห้างแห่งหนึ่งนะ
แต่ตอนนั้นไม่ใช่คิวของเขาหรอกนะครับก็เลยให้เพื่อนที่ถึงคิวเนี่ยไปส่งแทนนะครับ
พอเพื่อนของเขาออกไปสักพักหนึ่งครับในเรือนจำเนี่ยโอ้โหวุ่นวายเลยฮะ
มีการแจ้งว่ามีนักโทษชายเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้คุมหลบหนีไป
เขาก็เลยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
คือถ้าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยทำไมถึงโอ้โหกล้าได้ขนาดนี้นะครับ
แล้วก็เดินออกไปแบบลักษณะไม่ได้มีความตกอกตกใจตื่นเต้นหวั่นเกรงอะไรเลย
โอ้โหดูท่าทางเขาเดินสิคะ เห็นไหมเพราะเขามีโทษคดีลักทรัพย์ติดตัวเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์เจ็ดคดี ลักทรัพย์ก็ต้องพวกแบบย่องเบาเข้าบ้านใช่ไหม ค่ะ
แอบหลบซ่อนเดินหลบหนี ก็เลยแบบเดินนิ่งๆเนียนๆทำ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนชิน ใช่
ก็ขนาดชุดผู้คุมอะ ในเรือนจำอะ แฟ้มเฟิร์มหยิบแล้วก็เดินฟุบฟับฟุบฟับ
เหมือนกับเวลาเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ไงใช่ไหมฮะเจ็ดคดีนะครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยถูกจับเมื่อสองกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยคืออยู่ในช่วงฝากขังนะ
ฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ กำลังรอการขึ้นศาลพิจารณาโทษในชั้นศาลอยู่
ช่วงฝากขังก็หนีซะแล้วนะฮะก็เพิ่มอีกคดีหนึ่ง